ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยต้องบอกอุกอาจเหลือเกินนะฮะ
เพื่อนบ้านกันแต่ว่าคนนี้เนี่ยอารมณ์ร้อนเหลือเกิน
ดักยิงเขาจนเสียชีวิตกลางถนนในซอยนะฮะ
แล้วก่อเหตุบ่อยด้วยชอบหาเรื่องผู้อื่นชอบยิงปืนขึ้นฟ้า

แล้วตอนยิงปืนขึ้นฟ้าไม่มีคนแจ้งความจับเหรอคะ?
นี่ไงเห็นไหม แล้วสุดท้ายเนี่ยมายิงเขาตาย เนี่ย
นี่คือซอยดงศักดิ์นะครับที่ตะบนบ้านเลือก
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะฮะ
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ตรงนี้
กลางถนนในซอยเนี่ยชื่อนายสมศักดิ์แจ้งประจักษ์อายุสี่สิบเอ็ดปี

เข้าข้างแก้มด้านซ้ายทะลุท้ายทอยด้านขวาหนึ่งจุด
เข้าลำคออีกสองจุดหน้าอกอีกจุดหนึ่ง

ตกอยู่แถวร่างของนายสมศักดิ์ด้วย
ผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนครับเพื่อนบ้านกันนะฮะ
ชื่อนายพรศักดิ์นาคพี่น้องอายุสามสิบหกปีชื่อเล่นชื่อป๊อก
บ้านอยู่ห่างกับผู้ตายแค่ยี่สิบเมตร

คือหลังจากเกิดเหตุเนี่ยจะมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ

นี่รถยนต์คันนี้ฮะเป็นรถของในป๊อก
ขับออกจากบ้านพัก สิบสี่นาฬิกาสามสิบหกนาทีวันนี้นี่แหละ
ค่ะ นี่นะฮะ
กลางวันแสกเลยไปยิงเขาตาย
แม่ของผู้ตายนะครับแม่ของนายสมศักดิ์
บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุลูกชายขี่จักรยานยนต์
เพื่อไปเก็บเศษอาหารตามหมู่บ้าน

จนบ่ายสองครึ่งนะมีเพื่อนบ้านมาบอก
นี่แม่ลูกก็ถูกยิง
แม่ก็รีบออกไปดูเลยนะครับตอนนั้นลูกชายยังไม่เสียชีวิต
แต่หายใจเริ่มติดขัดลำบากแล้วแม่ก็มาช่วยพลิกร่างลูกชายให้นอนหงาย
แม่บอกตอนนั้นได้ยินเสียงหายใจเฮือกสุดท้ายของลูกชาย
แล้วลูกก็หมดลมหายใจเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตา
แม่เองก็สติแทบแตก จนญาติญาติต้องมาช่วยประคองกัน
แม่ยืนยันว่าลูกชายไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครนะครับ
แล้วไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับในป๊อกคนก่อเหตุด้วย
นี่คือผู้ที่เสียชีวิตนะครับนายสมศักดิ์แจ้งประจักษ์อายุสี่สิบเอ็ดปี

รู้ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนคนใจร้อน
ไม่รู้มาทำลูกชายแม่ทำไมเชื่อว่าตั้งใจมาดักรอยิงลูกชายแม่อย่างแน่นอน
ยุ่งแล้วเขาจะมายิงได้ไง โอ้ยคนนี้มันเจ๊อยู่แล้ว ใครมันก็ไม่มีใครนั่นกับมัน หรอ ทำนี่เขารู้กันหมดเลยเนี่ยเขาระหวาดระแวงกันทั้งนั้นเลย ลูกคุณป้าไม่เคยมีเรื่องกับ
ไม่มี ไม่ให้เข้าเข้ามา ถ้าอยากบอกเขาไปเลยว่าถ้าจับมันไม่ได้พวกเราก็
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าช่วงเกิดเหตุนะครับได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัดนะฮะ
พอออกมาดูก็เห็นในป๊อกนี่แหละ
แต่เห็นช่วงวิ่งเข้าบ้านตัวเองนะ
ซึ่งบ้านอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสิบห้าเมตร
แล้วในป๊อกก็พาแฟนเนี่ยขึ้นรถยนต์ขับหลบหนีออกไป ชาวบ้านบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าในป๊อกนี่ชอบ เกะกะระราน
ชาวบ้านทุกคนเลยนะครับ ญาติตัวเองนี่ยังไม่เว้น นี่ฮะนี่รถตอนที่ขับหนีไปนะฮะ
พาแฟนไปด้วย คือนี่นี่ในป๊อกนะเผื่อใครพบเห็นนะครับ
นายพรศักดิ์นาคพี่น้องอายุสามสิบหกปี ค่ะ
ถามว่าเกรกมะเรกเกเรขนาดไหน ชาวบ้านบอกแค่ขับรถผ่านบ้านในป๊อกนะ
แล้วเผลอไปมองหน้าป๊อก ป๊อกก็อารมณ์ขึ้น แค่มองหน้า ฮะ
ตามหาเรื่องตามไปทำร้ายร่างกายเขาบางทีมีปืนเนี่ยยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อข่มขู่เพื่อนบ้าน
ถามว่าเคยแจ้งตำรวจไหม

ชาวบ้านบอกเคยแจ้งแล้ว ตำรวจก็มาตรวจสอบให้แล้วนะแต่พอตรวจสอบแล้วมันก็เหมือนกับมันก็ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้

นี่ฮะไม่มีใคร คือพอไม่มีใครทำอะไรเขาเขาก็ยังอยู่ของเขาอย่างนี้
เอาแต่ยิงปืนขึ้นฟ้ามันผิดกฎหมายนี่ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
นี่ไงเห็นไหมชาวบ้านบอกแจ้งแล้วตำรวจก็มาตรวจสอบแล้วแล้วเหมือนมันมันเงียบหายไปหรือยังไง

สุดท้ายเนี่ยฮะ มายิงเขาตายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยากให้ตำรวจนะฮะจับกลุ่มคนก่อเหตุให้ได้โดยเร็ว
นะครับชาวบ้านบอกไม่อย่างนั้นคงต้องหวาดระแวงกันไม่
เลิก เพราะไม่รู้ว่าใครจะเป็นศพต่อไป แนวทางการสืบสวนของ
ตำรวจนะฮะที่ราชบุรีนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซอยดงศักดิ์นะฮะ
ตะบนบ้านเลือกอำเภอโพธารามตำรวจคาดว่าผู้ตายกับผู้ก่อเหตุ
คงมีปัญหากันมาก่อนนั่นแหละ แต่ยังไม่รู้ว่าเรื่องอะไร เดี๋ยวต้อง
สอบพยานแวดล้อมต่อไปพร้อมกันกับการติดตามสืบสวน จับกลุ่ม
คนร้ายที่ตอนนี้ขับรถหลบหนีไปกับแฟนของเขา อ่าเผื่อใครพบเห็นนะฮะ